คุณผู้ชมครับในค่ำคืนพิเศษค่ำคืนส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่หลายคนที่จะเลือกไปรับประทานอาหาร

เป็นโอกาสดีทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหาร

โดยเป็นการขายบรรยากาศแต่ว่าบวกราคาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ
ติดตามได้กับรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
บรรยากาศเมืองมุมสูงยามค่ำคืนที่ส่องสว่างด้วยแสงไฟ

ที่มีลูกค้ามาใช้บริการ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย คนต่อวัน
ราคาเฉลี่ยต่อหัวคนละ ห้าพัน บาท
แต่ในค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
จะรับลูกค้าจำกัดเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
และปรับราคาขึ้นเป็น สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อหัว
แต่ยืนยันว่าลูกค้าจะได้รับบริการที่มากกว่าในช่วงปกติ
และสามารถชมพลุอย่างใกล้ชิดแบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นคืนสุดท้ายคือ
ทุกคนก็ต้องการแบบมาเฉลิมฉลองแบบต้อนรับปีใหม่
คือทางร้านเราเนี่ยก็จะมีแบบจัดเซตอาหารขึ้นมาพิเศษเป็นเจ็ดคอร์สนะคะ
แล้วก็ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
แต่ว่าในคืนนั้นเนี่ยเราก็จะมีการแสดงเป็นพิเศษ
มีนักร้องมาร้องเพลงสดมีดีเจมาเปิดแผ่น
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคือเราก็จะมีให้ลูกค้าได้ลุ้นจับรางวัล
ซึ่งรางวัลเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมที่พักในเครือของบาเยนทรี

ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงแรมบรรยันทีกรุงเทพบอกว่า
ปีนี้ยอดจองในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นร้อยละ
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว
และคาดว่าเพียงคืนเดียวจะมีรายได้เพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่า
วิวริมแม่น้ำเจ้าพญาในยามค่ำคืน
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงาม
ร้านอาหารริมน้ำหรือแม้แต่ธุรกิจล่องเรือสำราญ
จึงดึงมาเป็นจุดขายในคืนข้ามปี
การล่องเรือดินเนอร์ชมแสงสีของโค้งน้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนค่ะ
เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงค่ะ
เดี๋ยวเราจะลงเรือไปดูกันนะคะว่า
เรือลำใหญ่นี้จะมีบริการอะไรไว้รองรับนักท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ
สามารถบรรจุคนได้ ห้าร้อย คน
ภายในมีความหรูหราและสะดวกสบายพร้อมด้วยอาหารบุฟเฟ่นานาชาติ
โดยมีอัตราค่าบริการ สองพัน บาทต่อหัว
แต่จะเพิ่มเวลาการล่องเรือจาก สอง ชั่วโมงเป็น สี่ถึงห้า ชั่วโมง
พร้อมชมผู้กลางแม่น้ำเจ้าพญาและเพิ่มอาหารซีฟู้ดอีกด้วยค่ะ
ช่วงปีใหม่เนี่ยโปรโมชั่นไม่มีมีแต่เพิ่มราคา
อ่าเพราะปีหนึ่งมีแค่วันเดียวใช่ไหมฮะ
มีแค่วันเดียววันนั้นก็เป็นวันที่เราจะขายได้ราคาหน่อย
แต่แทนที่เราจะขายได้ราคาหน่อยแล้วเราไม่ให้อะไรเลย
เรามีการแสดงมากมายเลยแต่ฮะเรามีเรามีอาหารดีๆนะครับ มีอาหาร
มีปลาแพงๆของญี่ปุ่นเชฟญี่ปุ่นจะทำให้เลย
ก็จะมีปลาแบบ มีอาหารดีๆเช่นไก่งวงเช่น ทุกๆอย่างนะที่เราทำได้
บริษัทแกนโพลประเมินว่าในคืนส่งท้ายปีเก่านี้
จะมีเม็ดเงินสะพัดหนึ่งล้านห้าแสนบาท
จากปกติมีรายได้วันละ สามแสน บาท
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน